สาวสวยวงการลูกทุ่งแดนใต้กันหน่อยดีกว่า

จักไม่หรอกเจ้าของเพลงดังสาวนาห่วงพี่
ปกติเราเนี่ยเห็นแต่ลุคพี่นุ้ยเนี่ยนะ
เสื้อยืดกางเกงยีนลุยใช่ไหม
แต่มาคราวนี้พี่นุ้ยสุวีนามาแบบสับแบบใหม่

ที่หลายคนจำไม่ได้แต่ดิฉันจำได้นะคะ

อย่าลืมนะพี่ซื้อลิ้นจี่มาสิบกิโล

ค่ะส่วนมากก็จะเห็นแบบห้าวลุย

วันนี้ก็ด้วยงานด้วยก็ต้องให้เกียรติงานนิดนึง

ดีใจมากค่ะพี่แจ๊กกะลินแบบว่าพาหนูไปมูหน่อย

พี่นุ้ยบอกว่าเหมือนดวงของเธอตอนนี้กำลังเปิด
คุณผู้ชมโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่ง สิบห้าสิบหก ปี

ล่าสุดก็เลยเตรียมทำเพลงใหม่กับน้องรักลูกทุ่งแดนสตออฟดอกฟ้าไง
และที่สำคัญพ่อเอกชัยศรีวิชัยเนี่ย
นุ้ยบอกว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันหนึ่งจะได้มากอดพ่อเอก
อยู่กันจนมาถึงวันนี้เพิ่งเคยได้เจอกัน
พ่อเอกเดินมาบอกเองเลยว่าขอจองตัวนุ้ยไปเล่นหนังเรื่องใหม่
เห็งทั้งปังดังทุกทิศทางจากเพลงนี่แหละลินจีลินจี
แล้วเรารู้สึกว่าเราก็เป็นนักร้องใต้คนนึง
แต่เราไม่เคยมีโอกาสได้กอดพ่อหรือว่าได้แสดงความรัก
แต่พอหนึ่งพอได้สัมผัสจริงพ่อเอกน่ารักมากค่ะ
จริงกับพ่อเนี่ยตอนนี้ก็มีแพลนว่า
เหมือนพ่อเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เล่นหนังนะเรื่องหน้า

พี่นุ้ยอยากบอกนะพี่นุ้ยมาถูกทางเลยลุคนี้
คือพี่นุ้ยแบบสวยแบบว่าถ้าเต็มสิบนะดิฉันให้ร้อยเลยลูก
สวยจริงพี่คงสตาร์ฟความสวยแบบนี้ไว้ให้แบบทุกยุคไปเลยนะพี่นะ
ใช่สวยปังมากเลยนะปกติเห็นอีกลุคนึงอะเสื้อยืดกางเกงยีนอะ

คราวนี้มาแบบสวยสับได้อยู่นะ